นายกรัฐมนตรีกับผบตร.

นายกก็มีการเชิญพบตร.

นายกหลังจากเข้าพูดคุยหารือกัน

ติดตามเรื่องวีซ่าฟรีจีน

แต่ก็ระวังด้วยเรื่องความมั่นคงนะคะ

รวมถึงติดตามปัญหายาเสพติดด้วย
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็รอ

ผบตรคนใหม่แล้วก็พูดถึง
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ

และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ด้วย

นายกก็บอกว่าทั้งสองท่าน
ก็มีการพูดคุยเชิงบวกกันแล้ว

คนเราอยู่ด้วยกันก็มีลิ้นกับฟันเป็นธรรมดา

ชัดเจนว่ามีภารกิจใหญ่คือดูแลความมั่นคง

ของประชาชนซึ่งสำคัญกว่าเรื่องส่วนตัว

ต้องไม่มีข่าวเชิงลบค่ะ คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องมีลิ้นกับฟันเป็นธรรมดานะครับแต่ผมเชื่อว่าความตั้งใจจริงของทั้งของทั้งสองท่านและอาจจะมีอีกหลายๆคู่ที่อาจจะเป็นคู่กรณีกันนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบแต่ว่านโยบายชัดเจนนะครับ
ว่าเรามีภารกิจใหญ่

ผมคิดว่าเราเป็นการพูดคุยกันอย่างผู้หลักผู้ใหญ่
มันไม่จำเป็นจะต้องมีการพูดคุยแล้วต้องมี

คนเรามันมันผิดใจกันได้

ขณะที่ทางผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าวันนี้เป็นการมารายงานนายก
เรื่องที่จะแถลงนโยบายว่ามีอะไรบ้าง
พตลก็ตอบสั้นบอกจบแล้ว

ถ้าพูดอย่างนี้ ใช่ไหมจบแล้ว

มันจบแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม คือเหมือน โอเคครับจบ
เหมือนกับหนังที่แบบดูมาพลิกแล้วจบเลย

ครับก็หักมุมหรือเปล่า

วันนี้พบตรนะฮะคือบรรยากาศหวานชื่นใช่ไหม

แล้วชอบมากเขาบอกผมมาละเอียดมากเลยว่ากินอะไรนะ
เอาต้องดูเมนูสิเวลาแบบคนกิน
ข้าวด้วยกันก็ต้องดูเมนู แต่ผมชอบมากเขาบอกวันนี้ไม่มีเมนูเกาเหลา นะครับ คุณผู้ชมครับที่ห้องรับประทานอาหารสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับผบตรพร้อมด้วยทางรอง ใช่ไหม เออไม่มีไม่มีเกาเหลา

พลตำรวจเอกกิจรัฐพันเพชรนะครับ

พลตำรวจโทสารวุฒิการพาณิชย์นะครับ
พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรง
รักษาราชการแทนเจรตำรวจแห่งชาติ

ก่อนจะมีการประชุมคณะกรรมการ
บริหารจัดทำแผนนโยบาย
การดำเนินงานของทางตำรวจนะฮะ

เกือบบ่ายโมงในทางรองโจ๊ก

นี่ฮะนี่ฮะยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะใช่ อืมอ๋อมาทีหลังใช่ไหมคะ

ค่ะ ที่ถูกจัดวางเอาไว้ติดกับทางผบ.
ตรนะครับอ๋อนี่เว้นเอาไว้เลยเหรอ
เขาจะต้องเว้นไว้เลยเพื่อให้ติดกันอย่างนี้หรอ?
เมนูที่จัดไว้นะครับ ไม่มีเกาเหลา

ข้าวหน้าไก่น้ำซุปของหวานเป็นบัวลอยเผือกกล้วยบวชชี
เผือกนี่คือให้สำหรับประชาชนในประเทศนะฮะ
ผลไม้ อันนี้ผมพูดเองนะ เขาบอกอย่างนั้นเหรอ
ชื่นมื้นหลังประชุมเสร็จครับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
อ๋อมีรายงานว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านเนี่ยอายุร้อยสี่ปีแล้วฮะ
ป่วยอยู่ต้องรีบไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ต่อมาครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น
ออกมาแถลงแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็ยืนยันภาพกินข้าวร่วมกันนะครับ
โดยบอกว่าพบตรต้องการให้องค์กรตำรวจนั้นเป็นเหมือนพี่น้องกันครับ
ไม่มีคำว่าผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชานะฮะ

ก็คงไม่มีศึกแล้วนะครับจริงแล้ว
เราก็ทำงานของทุกคนไปตามลักษณะหน้างานนะครับ
ผมว่าเราไม่ได้ไม่ต้องการทำให้ใครเชื่อนะครับ
แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ย
มันอยู่ในเรื่องของความเป็นพี่เป็นน้อง
อย่างที่เป็นนโยบายของท่านผอบตรนะครับ
ผมคิดว่าตรงจุดนี้สำคัญที่สุดนะครับ
ทุกอย่างถ้าเกิดว่ามีความเข้าใจก็สามารถปฏิบัติงานได้นะครับ

ให้รองพบตรแต่ละท่าน

รับผิดชอบงานความมั่นคงกิจการพิเศษ
รับผิดชอบงานป้องกันปราบปราม

พลตำรวจโทสราวุธดูงานบริหาร แล้วก็ทางพลตำรวจโทไกรบุญนั้นดูงานเจรตำรวจนะตาม ตำแหน่งนะครับ ค่ะ
ก็ลงตัวราบรื่นนะคะ แล้วก็ เป็นภาพชื่นมื่น ที่ได้เห็นกันในห้องรับประทานอาหารครับอืม